กำลังสนุกสนานเต้นเต้นอยู่ไปเหยียบเท้าใครบ้าง

แต่เดี๋ยวนี้เหมือนคนอารมณ์มันร้อนง่ายขึ้นนะคะ
วัยรุ่นไปเที่ยวผับและเต้นไปชนกับกลุ่ม
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มหัวเกลียนเหมือนจะเป็นนักเรียนในสิบ
ใช่แต่ตอนที่ชนกันในผับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
วงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือผับเลิกแล้ว
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วอยู่อยากจะขอเคลียร์
เพราะยังติดใจที่เต้นมาชนเขาอยู่
สิบกว่าคนกับกลุ่มผู้เสียหายที่เป็นวัยรุ่นห้าคนที่ไปเต้นชนเขาอะ
จากตอนแรกเคลียร์ด้วยเสียงสักพักเคลียร์ด้วยนั่นเห็นไหม
เคลียร์ด้วยมือเคลียร์ด้วยหมัดแล้วตะลุมบอลนัวเลยค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วทีนี้โอ้แต่ฝั่ง ฝั่งหัวเกลียนมีสิบกว่าคนนะคะ
ฝั่งเสื้อขาวเนี่ยนะจากจากแสงของกล้องวงจรปิดเนี่ย นู่นมาลุมมาตุ้มกับ ค่ะ
นู่นเสื้อดำนู่นใช่ไหม ที่โดนเข้าไปน่ะ ใช่ คือกลุ่มที่โดนอะกลุ่มผู้บาดเจ็บอะเขาบอกมีห้าคน
แต่กลุ่มที่ทำร้ายเขาอะสิบกว่าคน แต่ในคลิปมีสองคนเสื้อดำสองคน
ใช่สุดท้ายสองคนที่โดนหนักสุดคือสองคนนี้ค่ะ
โดนจนแน่นิ่งไปกับพื้นกลางถนนเลยนะพี่อุ๋ย ต้องให้ผู้หญิงมาห้ามอะค่ะ โอ้โห
เขาก็เลยหอบหลักฐานทั้งหมดร้องเรียนกับทนายรณรงค์ร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่คนเห็นไหมพี่อุ๋ยเพิ่มมาแล้วจากสองเป็นสามแล้วเห็นไหม
นิ่งไปกลางถนนแล้วอะโอ้โหคนเจ็บจริงมีสี่คนนะคะแต่ที่เจ็บหนักเนี่ยมีสองคนคือ
อายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็เฟรมอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะแต่ทุกคนก็คือยับเยินอะบาดแผลเต็มร่างกายไปหมด
ล่าสุดผู้เสียหายเนี่ยเดินทางเข้าพบทนายรณรงค์แก้วเพชรร้องขอความเป็นธรรมแล้วนะคะ
อันนี้เป็นร้านอาหารที่ร้านในจังหวัดอุตรดิตถ์
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้ว
กลุ่มเขาอะไปนั่งดื่มกินที่ร้านอาหารแล้วระหว่างนั้นเพื่อนเขาอะไปเต้นชนกับกลุ่มคู่กรณี
รู้ทีหลังว่าเป็นนักเรียนในสิบในค่ายทหารที่อุตรดิษฐ์นี่แหละ
แต่ตอนที่เต้นชนกันตรงนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรวุ่นวาย
เลิกร้านนะคะแซ็คที่ว่าโดนหนักเลยอะกลับไปก่อนนะ
แต่ทีนี้เพื่อนโทรตามบอกเฮ้ยแซ็กกลับมาก่อนดิ
บอกทำไมก็จะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ย
ตอนแรกก็เคลียร์ด้วยปากก่อนคือพูดคุย
แต่สุดท้ายเขาบอกเขาโดนเปิดก่อน
คือกลุ่มนักเรียนในสิบคนนึงที่เห็นในกล้องวงจรปิด
คือเดินมาแล้วตบหน้าก่อนเท่านั้นแหละ
นัวเลยเขาบอกเขาก็ต้องป้องกันตัว
แต่สู้ไม่ได้จริงเพราะคนน้อยกว่า
ห้ามกันแล้วผมก็บอกบอกพี่พี่พี่ผมขออะไรเงี้ยหยุดก่อนอะไรเงี้ยก็
จังหวะนั้นเขาไม่ฟังครับพี่เขาก็มากันเรื่อยเรื่อยเรื่อย ครับผมก็โดน ใครโดน
ผมแล้วก็น้องโดนกันหมดครับ ของเราโดนตรง
ไหน ผมโดนตรงนี้ แล้วก็โดนตรงเนี้ย
แล้วก็ปาก ก็ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แผล
หายยัง ยังครับยังเขียวอยู่แล้วก็แถว
ขาแถวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพี่มึนอะแน่นหน้าอก
หายใจไม่ทันเลยพี่ผมนะ

ไม่ยั้งเลย ผู้เสีย

หายห้าหมื่นแต่โดนต่อเหลือสองหมื่นห้าเหลือครึ่งหนึ่งเขาบอกไม่เอา
ไม่ให้ห้าหมื่นงั้นสู้ตัวต่อตัวปะ
แล้วขอเตะหน้าครั้งหนึ่ง

ยินยอม ตกลงกันไหม

หายไปใช่ไหมล่ะ เขาก็กลัวเรื่องเงียบ ครับ

ร้องทนายรณรงค์นี่แหละค่ะ

จังหวะนาทีที่เต้นกันอยู่ในร้านนะคะ

ไปเต้นชนกลุ่มนักเรียนในสิบ อ่า

ว่ากระทบไหล่ชนกันเบียด

ไหนแหละแต่ตอนที่ชนกันไปแล้ว
อยู่ในร้านไปแล้วยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะ
มาติดใจตอนร้านปิดแล้วอะ

ถึงแม้คดีนี้จะเกิดขึ้นนอกเวลาราชการ

ส่วนการเจรจาเนี่ยก็ควรจะมีความเป็นกลางหรือเปล่า
ไปเจรจาในที่สาธารณะไหม ไม่ใช่ไปเจรจาใน ที่ลับ ผมอยากให้ มีการเจรจาโดยที่มีคนกลางที่เป็นกลางจริงๆไม่ใช่ว่าไปเจรจา ผมอยากให้มีการเจรจาโดยที่มี
คนกลางที่เป็นกลางจริงๆไม่ใช่ว่าไปเจรจาในค่ายทหาร มาเพื่อพูดคุยกันในที่สาธารณะว่าจะรับผิดชอบอย่างไรบ้าง ถ้าทหารคิดว่าพี่ถูกทำร้ายร่างกายก่อนพี่

เจ็บมากเจ็บน้อยก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด

จะเอาคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดส่งให้กองบัญชาการกองทัพบก

คุณผู้ชมส่งมาเหมือนที่อุ๋ยพูดเด๊ะเลยบอกถ้าอย่างนั้นก็เต้นในบ้านเถอะ

แต่ถ้าตีกันตายเราต้องมานั่งอ่านข่าวเขาอีกนะพี่อุ๋ย
ถ้าถึงขนาดนั้นก็ยอมอ่านให้เขาหน่อยเถอะ